ทุกผู้ชมครับที่ศรีสะเกดนะฮะแก๊งทวงหนี้นี่เหิมจริงนะ
ขู่ฆ่าเขาขู่จะมายิงกรอกปากตำรวจนะ
ตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ปลายสายเนี่ยนะฮะเป็นแก๊งที่อยู่แถบชายแดนไทยเมียนมาเลยนะครับ

วุฒิศักดิ์เนี่ยมัน วุฒิศักดิ์ก็เป็น มาทำหน้าที่กูเลยได้มึงดิ ไปคุยกับมันพวกโลก อื้อหือ
ใหญ่ไฟกระพริบ ทั้งด่าทั้งขู่
แบบพูดรัวเป็นชุดแทบจะแทรกไม่ได้เลยนะฮะ
โทรมาที่เบอร์โทรของตำรวจนายหนึ่งนะฮะ อ้างว่ามีตำรวจคนหนึ่งไปกู้ยืมเงินเขาแล้วไม่ใช้คืน
โดยเอาชื่อของตำรวจผู้เสียหายเนี่ยมาอ้าง ในการติดต่อขอกู้เงิน
แล้วก็โทรมาหาตำรวจนายนี้ท่านนี้นะฮะดาบตำรวจนรงกรสุรายนะฮะ
เป็นผบหมู่ป้องกันและปราบรามสพพลขวาว ที่ศรีสะเกษนะ
ทีนี้เขาก็โตเถียงกันไปโต้เถียงกันมา กับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
คือทางคลิปเสียงที่ที่เป็นหลักฐานเนี่ยไอ้แก๊ง คอลเซ็นเตอร์เนี่ยบอกโทรมาทวงหนี้
บอกว่าดาบนรงกรเนี่ยมีเพื่อนเป็นตำรวจเนี่ยเอาชื่อมากู้เงินเขาผ่านระบบออนไลน์
แล้วเพื่อนไม่ใช้เพราะฉะนั้นดาบนลงกรเนี่ยต้องไปตามมาให้ได้หรือไม่ก็ต้องมาใช้หนี้
ไม่อย่างนั้นเนี่ย จะมายิงกรอกปากนี่ฮะ บอกเอาเอาหากเอาตำรวจที่กู้เงินมา มาไม่ได้เนี่ย
จะตามฆ่าล้างโคตรจะมายิงกรอกปากนี่เลยนะฮะ พูดจาดูหมินเหยียดหยาม
ขู่ฆ่านู่นนี่นั่นต่างนานาเยอะแยะไปหมดเลย คือแม้จะรู้ว่าเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ย
แต่ดาบนรงกรบอก ผมก็กลัวนะ คือผมเป็นตำรวจแต่ผมก็กลัวนะ
กลัวอันตรายไอ้ตัวเองไม่เท่าไหร่ครอบครัวอีกอะ เกิดมันมาจริงๆจะทำยังไง
ก็เลยเอาหลักฐานตรงนี้มาแจ้งความมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
ก็คือเขาบังคับข่มขืนใจให้ผมกับเมียไปลากตำรวจคนหนึ่ง

เขาอ้างว่าตำรวจคนนี้นะ
เขาเอาเบอร์โทรผมไปใส่ไว้ในเบอร์โทรแรกที่สามารถติดต่อได้

ถ้ามึงไม่ได้เป็นอะไรกันจะใส่เบอร์โทรหา หา อะไรประมาณนี้ครับ
จะพูดหยาบไปหน่อยอันนี้คือคำพูดของเขานะครับ นี่ฮะ อืมขู่ตำรวจ นั่นน่ะสิ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปกู้กันไว้จริงแล้วเป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบจริงๆหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ตรวจสอบปลายสายเนี่ย สัญญาณมันอยู่นู่นน่ะชายแดนแม่สาย
ชียงรายไทยเมียนมา แต่ก็เพื่อความปลอดภัยเอาชัวร์ไว้ก่อนโดยเฉพาะความปลอดภัยของครอบครัวดาบณรงค์กรก็เลยเอาคลิปเสียงตรงนี้ไปแจ้งความไว้ก่อน ว่าผมไม่เกี่ยวนะ ค่ะ
จะมาอ้างช่งอ้างชื่อว่าเอาชื่อผมไป ยืมงงยืมเงินเนี่ยผมไม่เกี่ยว

ชาวบ้านเขาก็เจอแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หรือว่าแก๊งเงินกู้นอกระบบ
เยอะนะฮะในการข่มขู่
วันนี้ทางตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
พันตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้า
เพื่อติดตามจับกลุ่มแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบ
แล้วให้เร่งปราบรามผู้มีอิทธิพลด้วยยืนยัน

โดยเฉพาะแก๊งเงินกู้ที่เหิมมาก
โทรมาขู่ตำรวจ นะเบื้องต้นจากการตรวจสอบกลุ่ม
คนร้ายเนี่ยเป็นแก๊งปล่อยเงินกู้ทางออนไลน์นะฮะ น่าจะมี
จุดที่เขา เป็นจุดโทรนะจุดข่มขู่ใช้สัญญาอะไรมาเนี่ย
อยู่ที่ชายแดนไทยเมียนมาแถวแม่สายเชียงราย เป็นที่ซ่องสุมอยู่ตรงนั้น
แต่ไม่รู้จะจับได้ถึงหรือเปล่าตรงนั้น ครับ นั่นน่ะสิคะ